สะแก้วก็คล้ายๆกันครอบครัวติดใจสงสัยว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการฉีดวัคซีนหรือเปล่านะคะ
ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบหกแล้วเขาก็ร่างกายแข็งแรงดีค่ะ
ฉีดวัคซีนสองยี่ห้อสลับชนิดกันเป็นการฉีดไข้
ฉีดเข็มสองไปช่วงเที่ยง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปรากฏว่าเมื่อวานนี้คือเสียชีวิตเลย
นายพานุมาตรจันเมืองหงค่ะเป็นลูกจ้างองค์การทหารผ่านศึกในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ
อายุยี่สิบหกปีเสียชีวิตเมื่อวาน
ครอบครัวก็ได้ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเขาน้อยสีชมพูอำเภออรัญญประเทศ
ครอบครัวบอกว่าค่อนข้างมั่นใจว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่สอง
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
คือวันนี้ค่ะในแพทย์ประภาสผูกดวงในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระแก้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ
บอกว่ากระบวนการในการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยสาธารณสุขจะตั้งคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญขึ้นมามีการสอบสวนโรคก่อนว่ามีความเกี่ยวเนื่องกับการฉีดวัคซีนเข็มที่สองหรือเปล่า
ก็จะเป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญจากกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าจากเขตสุขภาพที่หกมาตรวจสอบในประเด็นนี้นะคะ
คือตอนนี้ทีมแพทย์ได้มีการผ่าชนะสูตรศพค่ะ ส่งชิ้นเนื้อไปเพาะหรือว่าไปทำการย้อมเชื้อพิเศษเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
เบื้องต้นจากการรายงานคร่าวๆที่รายงานเข้ามาที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วก็พบว่าผู้เสียชีวิตมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจห้องล่างด้านซ้ายโต อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตนะคะ
ในลักษณะแบบนี้ทางผู้เสียชีวิตเองอาจจะไม่รู้ตัวมาก่อนว่าตัวเองมีภาวะดังกล่าว
แต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะก็ยังไม่มีการยืนยันนะคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากการฉีดวัคซีนเข็มที่สองหรือไม่คือต้องรอผู้เชี่ยวชาญสอบสวนโรคอย่างละเอียดอีกครั้ง
คาดว่าใช้เวลาไม่เกินสองสัปดาห์นะคะถึงจะได้ข้อสรุปแล้วก็จะต่อเนื่องไปที่เรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาจากสปสชด้วยนะคะจำนวน สี่แสน บาท
แต่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกแบบนี้เลยว่าจะยังไม่ฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตนะคะคือรอก่อนขอความชัดเจนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนค่ะ
อยากรู้ให้มันชัดๆว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงคืออะไรคือตอนนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วมอบหมายให้โรงพยาบาลอรัญญประเทศที่อยู่ในเขตรับผิดชอบ
ก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
นายพานุมาตรจันเมืองหงษ์ผู้เสียชีวิตคนนี้ค่ะ
เขามีอาการข้างเคียงหลังจากฉีดเข็มสองไปนะคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาฉีดวัคซีนลักษณะของการฉีดไข้
เข็มแรกฉีดซีโนแวควันที่ หก สิงหาคม ฉีดแอสตราเซเนกาเข็มสองช่วงเที่ยง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ครับ
หลังจากฉีดเข็มสองเนี่ยค่ะนายพานุมาตรคนนี้เขามีไข้นะคะหนาวสั่น กลางดึกวันเดียวกันอาการหนักขึ้นคือชักเกร็งลิ้นจุกปาก
เช้ามืดยี่สิบแปดสิงหาคมขณะนำตัวส่งโรงพยาบาลอรัญญประเทศคือขึ้นรถฉุกเฉินไปเลยอะค่ะ
ทีมแพทย์แจ้งกับครอบครัวของนายพนุมาสว่าแนบพนุมาสเสียชีวิตก่อนหน้านั้นแล้วครอบครัวก็เลยติดใจไงคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดจากการฉีดวัคซีนเข็มที่๒หรือไม่เพราะว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตยืนยันว่าตัวผู้เสียชีวิตเขาแข็งแรงนะคะไม่มีโรคประจำตัวอะไรแล้วอายุก็ยังไม่มากอายุ